เมื่อต้นสังกัดของธีรทรบุญมาทันเนี่ยมีลุ้นแชมป์นะครับก่อนหน้านี้
แต่เมื่อวานเป็นเกมที่ดีเพราะว่าคู่แข่งในโซนลุ้นแชมป์สะดุดหมด
แล้วทีมของธีรทรชนะก็เลยขึ้นเป็นจ่าฝูงครับ
นัดที่ สามสิบสอง นะครับเตะกัน สามสิบสี่ นัดซึ่งธีราทรนะครับเพิ่งจะกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติไทยในศึกบอลโลกรอบคัดเลือกที่เสมอเวียดนาม ศูนย์ศูนย์ กลับมาลงตัวจริงนะครับ ให้กับโย
บอลตัดเข้าไปดื้อๆเลยนะครับแหวกสองแล้วก็ไม่มีคนเข้าครับ
เก็บเพิ่มเป็นหกสิบสี่คะแนนขยับจากที่สองขึ้นไปเป็นจ่าฝูง
โดยทีมของเจ้าอุ้มเนี่ยนำอยู่หนึ่งแต้มครับ

แล้วก็เป็นแชมป์ลูวานครับที่ชนะทีมของชนะทิพย์ด้วยนะครับ
ซึ่งอาจจะขับเคี่ยวลุ้นแชมป์กันในเกมสุดท้ายด้วย

ส่วนสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
ว่าจะมีการต่อสัญญาไปจนถึงปี สองพัน
เพื่อทำทีมต่อเนื่องไปจนถึงศึกบอลโลกรอบคันเลือกในรอบสิบสองทีมนะครับ
ซึ่งจะมีการลงนามเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการในภายหลังครับ
ในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีไปแข่งซีเกมที่ฟิลิปปินส์
เจ้าตัวก็ยินดีที่จะเปิดเผยอนาคต
เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่ายินดีแล้วก็เป็นเกียรติที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ให้ความไว้วางใจทำทีมไปอีกสองปี

แต่ก็รู้สึกว่านักเตะไทยมีศักยภาพ

ในการดึงศักยภาพของนักเตะเหล่านั้นออกมาให้เต็มที่ครับ
ก็เน้นย้ำนะครับว่าทีมไทยโปรแกรมชุดใหญ่
ในรอบปีนี้หมดไปแล้วแต่ว่าปีหน้านะครับ

ไทยจะเปิดบ้านเจอกับอินโดนีเซียในศึกบอลโลกรอบคัดเลือก
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ชมเหมือนเช่นเคยครับ